ส่วนคดีอุกอาจที่เกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดกาลสินก็คือเป็นกรณีที่คนร้ายขับรถยนต์ปาดหน้ารถจักรยานยนต์
หลังจากนั้นนะคะลงไปใช้ปืนเจาะยิงนักศึกษาผู้ชายซึ่งเป็นคนขี่รถจักรยานยนต์
แล้วฉุดนักศึกษาหญิงซึ่งเป็นคนซ้อนไปข่มขืนและหลังจากนั้นทิ้งไว้กลางป่า
เรื่องนี้อุกอาจมากนะคะเอาอาการของนักศึกษาชายก่อนแล้วกันนะคะตอนนี้ปลอดภัยแล้ว
แต่ตำรวจบอกออกหมายจับได้แล้วนะคะสำหรับคนร้ายนะคะ
คนร้ายตามหมายจับพยายามฆ่าข่มขืนใจผู้อื่นโดยมีอาวุธ
พาอาวุธไปโดยไม่ได้รับอนุญาตและข่มขืนกระทำชำราวคือนายพิษ
ขออภัยนะคะนายทิศนุโถนารัฐชิต หรือชิดอายุ ยี่สิบเก้า ปี
หมายเลขทะเบียนกาลสินที่ปรากฏในกล้องวงจรปิด
และยึดได้จากการเข้าตรวจค้นที่บ้านหลังหนึ่ง
ตำบลนาทันอำเภอคำม่วงจังหวัดกาลสิน
ส่วนนายทิศนุไหวตัวทันหลบหนีไปได้ค่ะ
จากการตรวจสอบลายนิ้วมือแฝงและหลักฐานในรถยนต์เนี่ย
ไปพบคราบอสุจิ เส้นผม ขนเพชร และเอกสารบางส่วน
ซึ่งผู้เสียหายยืนยันบอกว่ารถกระบะที่ตรวจยึดได้
เป็นรถของคนร้ายที่ใช้ในการก่อเหตุจริง

นักศึกษาชายและนักศึกษาหญิงนะคะ
สำหรับผู้ต้องหารายนี้จากการสอบประวัติ
พบว่าเป็นสมาชิกกลุ่มรถซิ่งและเป็นคนในพื้นที่
เขารู้จักกันในฉายาชิดสายเบิร์น
เบื้องต้นก็แบ่งชุดสืบสวนออกเป็นสามสายนะคะ
เร่งไล่ล่าคนร้ายซึ่งคาดว่าจะหลบหนีไป
บดานอยู่ในพื้นที่อำเภอคำม่วง
และตามบ้านญาติในพื้นที่จังหวัดสกลนคร
และได้ประสานในพื้นที่ต่างสกัดจับคนร้าย
ตามเส้นทางมุ่งหน้าเข้าสู่กรุงเทพมหานครด้วยค่ะ